ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะที่ยิงกันบาดเจ็บสาหัสในซอยอ่อนนุชนะ
ปมเหตุคือมองหน้ากัน นี่ฮะแล้ววิ่งเนี่ยที่ว่าไล่ยิงกันเนี่ยฮะ ค่ะ
นี่เจ็บสาหัสอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ คนก่อเหตุนะครับนายธงชัยช้างทองคำ
หรือว่าในซีนอายุสามสิบสี่ปีนะครับถือปืนไล่ยิงนายบุญเนธบุญชู
หรือว่าในบอลอายุสามสิบหกที่เป็นเพื่อนบ้านจนบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งชาวบ้านก็ช่วยกันจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุมือยิงเอาไว้ได้นะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยช่วงเกิดเหตุคือ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เราได้มานะฮะล่าสุดเนี่ย เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลยแล้วมีเสียงโวยวายตามมาด้วย
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
แต่เวลาในกล้องวงจรปิดมันจะไม่ตรงนะฮะ มันช้ากว่าเวลาจริงเจ็ดชั่วโมงได้ ค่ะ

ครับ ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะฮะได้ช่วยกันรุมจับคนก่อเหตุเอาไว้
นี่ครับ ในซีนนะผู้ต้องหานะครับ เขาก็ไปถามว่าทำไปทำไมเนี่ยไปยิงเขาทำไมเนี่ยฮะ
แล้วก็แจ้งสอนอประเวทมาคุมตัวไป นี่มือยิงนะครับ
แฟนของคนเจ็บนะครับบอกว่าบ้านของในซีนเนี่ยอยู่ติดกับบ้านของเธอ
แฟนเธอทำงานขับรถขยะอยู่สำนักงานเขตประเวศ ส่วนในซีนขับรถส่งน้ำแข็ง
อยู่แถวแถวดินแดง ที่ผ่านมาในบอลแฟนของเธอไม่เคยมีปัญหากับนายซีนเลยนะฮะ
เพราะเพิ่งมาอยู่แถวนี้ได้ห้าปี นี่คือบอลคนเจ็บนะครับตอนนี้สาหัสอยู่นะครับ
ทุกผู้ชมครับ แฟนของบอลบอกว่าไอ้ปัญหากับคนอื่นเนี่ยมีบ้าง แต่ไม่เคยมีปัญหากับใคร
แล้วรุนแรงขนาดถูกไล่ยิงขนาดนี้ ที่เจอกันเนี่ยคือแค่เจอกันแล้วก็มองหน้ากันนะ
แล้วในซีนเนี่ย หันมาถามบอลว่ามองหน้าทำไม บอลแฟนของเธอก็ตอบกลับไปว่า
ไม่ให้มองน่าจะให้มองอะไร หลังจากนั้นก็เลยมีการโต้เถียงกันตัวเธอก็ออกไปห้าม
แต่ตอนนั้นในซีนเนี่ยถกเสื้อขึ้นแล้วโชว์ปืนให้เห็นเธอจึงตัดสินใจ
หยิบมือถือขึ้นมาเพื่อจะถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน พอในซีนเห็นเธอหยิบมือถือเนี่ย
ก็เลยพูดว่างั้นยิงเลยก็แล้วกัน แล้วหันปืนมายิงใส่เลย ในบอลแฟนของเธอก็วิ่งหนีในซีนก็วิ่งตาม ค่ะ
คือโชคดีส่วนหนึ่งคือกระสุนมันขัดลำกล้องด้วยนะ แต่ยิงไปแล้วยังโดนนะ
ถ้าไม่ขัดลำกล้องแล้วชาวบ้านไม่มาช่วยกันจับเอาไว้ทันเนี่ย สงสัยอาจจะตายได้
เขาก็ถามว่ามองหน้าทำไมแล้วเขาก็เลยเหมือนเถียงกันนะพี่ว่าเอ้า
แค่นั้นแล้วก็เถียงกันเพราะมันสองรอบรอบแรกที่แบบว่า
เขาก็ขับรถรถมอไซค์เขาปาดหน้าเลย
แล้วบอกเขาก็ถามว่ามองหน้าทำไมมองหน้าทำไมมีอะไร
มองหน้าทำไมอยู่แค่นี้พี่พูดอยู่แค่นั้นจริง
เขาตั้งใจที่จะยิงพี่เพราะเขาเอาพกปืนมาเพื่อต้องการ
เพราะไอ้บรรจุพร้อมอะพี่พร้อมที่จะยิงอะ
ยังยังไงเขาก็คือต้องการให้ตายอะ

ฝั่งหนึ่งถามมองหน้าทำไมฝั่งหนึ่งบอกไม่ให้มองหน้าจะมองอะไร

ท่านผู้ชมครับอาการของ ในบอลนะฮะที่ถูกยิงตอนนี้
อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับแต่ต้องรอผ่ากระสุนออกจากสะโพกนะฮะ

ภรรยาของในซีนคนก่อเหตุบอกว่าในซีนกับในบอลเนี่ยเขาเคยเขม่นกันมาก่อนนะครับ
ถามว่าที่คำเมนต์กันมาก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยคืออะไรติไปถามเนี่ยฮะ
ก็เรื่องมองหน้านี่แหละ ล่าสุดก็เรื่องมองหน้าอีก
ภรรยาของในซีนผู้ต้องหาอ้างว่าในบอลคนเจ็บ เคยมาด่าในซีนที่หน้าบ้าน
ทำให้ซีนเนี่ยเขาเก็บสะสมเอาไว้ จนกระทั่งเมื่อวานนี้มาเจอกันอีก
ก็เลยทนไม่ไหวเลยก่อเหตุ เชื่อว่าสามีไม่ได้ตั้งใจจะยิงให้ถึงตาย
หลังเกิดเรื่องก็ไม่ได้หนีนะก็ยืนรอมอบตัวอยู่
เธอบอกเธอขอแก้ข่าวให้สามีหน่อย ไม่ได้ถูกชาวบ้านจับเอาไว้นะ
นั่นคือยืนรอมอบตัวอยู่ ส่วนประเด็นที่บอกว่า
หากออกมาได้จะมายิงอะไรอีกเนี่ยเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเข้าใจผิดพูดกันไปเอง
ตัวเธอในฐานะภรรยาของคนก่อเหตุก็ได้ไปขอโทษครอบครัวของคนเจ็บแล้ว
ไม่เคยอะใครจะขนาดนั้นเราไม่ใช่มือปืนนะคะ
เราเป็นคนเนี่ยเราก็ทำ
เราเป็นคนธรรมดาที่เขายิงไปเขาก็บอกแล้วว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะยิง
เขาไม่ได้คิดว่าจะยิงเลย
เราก็ขอโทษเนี่ยเราก็คุยกับแฟนของผู้บาดเจ็บ
ก็คุยกันก็ให้กำลังใจกัน
ญาติเขาที่ไปล็อกเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้พูดอะไรน้องมันยอม
ญาติเขาที่ไปล็อกแฟนหนูไว้อะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ล็อกนะ
แฟนเองอะมันยอมมันก็มอบ มันไม่ได้แบบดิ้นลนขัดขืนที่จะหนี
ในซีนผู้ต้องหานะครับถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ
เรื่องการพาอาวุธปืนเรื่องการยิงปืนด้วยนะครับ

นี่ฮะ ท่านผู้ชมบอกว่า ก็ถ้าไม่อยากให้ใครมองหน้าไปไหนก็เอาป้ายแขวนคอไว้